เสียงนี้คือเสียงคนปวดอุรา
จึงร้องไห้ครวญหา ไก่จ๋าหลบหน้าไปไหน ไก่
จ๋า ขอเพียงหางตาเหลือบมอง
ฉันกลายเป็นคนเศร้าหมอง ฉันต้องเหมือนคนสิ้นใจ
หรือลืมสัญญาที่เคยให้ไว้
ชาตินี้จะไม่รักใคร จะไหนจึงผิดหวั
ข่าวเขาว่าใครมีแฟนใหม่จริงๆคงร่ำรวยกันใหญ่
สุขใจอยู่กับเงินตรา แต่ใครรู้ไหม
เมื่อยามรอยยิ้มเต็มหน้า
หัวใจฉันแทบบ้า นอนนองน้ำตาอยู่นั้น
ไก่จ๋าแม้ว่าจะต้องผิดหวัง
ทิ้งฉันไว้เพียงลำพัง จงลืมความหลังเมื่อวาน
เปรียบเหมือนลบรอย
ชอบคนกระจายโปรดจงรักเขานานๆลืมฉันเสียเถิดไก่จ้า